กลับมาที่บ้านเรานะครับเป็นความพร้อมที่แฟนต้องติดตามนะครับ
กับฟอร์มของบุรีรัมยูเต็ดที่เกมแรกนั้นบุกไปแพ้ล้านช้างยูเต็ดแบบเหลือเชื่อศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
แต่ว่าสภาพสนามนั้นมีปัญหานะครับดังนั้นกลับมาเล่นในบ้าน
จะมีความได้เปรียบเรื่องของสภาพสนามมีเสียงเชียร์เข้ามาแล้วก็ระบบการเล่น
ซึ่งมั่นใจนะครับว่าจะสามารถพลิกกลับมาคว้าแชมป์ได้ครับ
ความพร้อมก็มีการเก็บตัวต่อเนื่องเลยนะครับที่ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

กุญสือชาวเซอร์เบียก็บอกนะครับว่าเกมแรกเรียนรู้ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
แล้วก็เชื่อว่าเกมนัดสองวันพรุ่งนี้จะได้เปรียบทีมจากลาวทั้งสไตล์การเล่นที่ดีกว่าสนามแข่งขัน
รวมถึงเสียงเชียร์จากแฟนบอลเชื่อมั่นนะครับว่าจะพลิกกลับมาเป็นแชมป์ได้ครับ
ส่วนสุชานุษนุ่มกัปตันทีมก็อยากจะได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับ
ซึ่งตรงนั้นเรามีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องลืม ข้อผิดพลาด

ซึ่งแน่นอนว่าเราได้เปรียบซึ่งมาเล่นในบ้านของบุรีรำ
หรือของแฟนบอลชาวไทย
ซึ่งจะจัดกันที่สนามธรรมศาสตร์
ก็อยากจะเชิญชวนครับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆคนนะครับ
เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาส่งเสียงเชียร์
กันเยอะเพราะว่ากำลังใจ ที่ดีที่สุด
สำหรับนักกีฬาก็คือเสียงเสียงเชียร์จากกองเชียร์ครับ

แชมป์ในรายการนี้ได้จะเป็นแชมป์แรกในการเล่นบนลีกสูงสุดของเขาเลยทีเดียวครับ จะทำให้ดีกว่าปีที่แล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วผมมาเล็ก เล็กที่สองยังแบบปรับตัวอะไรยังไม่ค่อยได้
ก็หวังว่าปีนี้จะปรับตัวให้เข้ากับทีมให้ได้
เราอาจจะโทษสนามมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าแมทที่แล้วเราไปเยือน
เพราะว่าแมทนี้เราเล่นในบ้านเราสนามเราดีกว่าเดิมแน่นอน
เพราะว่าสไตล์บอลเราเล่นกับพื้นครับในตัวผมก็อยากจะได้แชมป์แชมป์แรกกับบุรีรัมย์
วันที่แปดก็อยากให้ชวนแฟนบอลบุรีรัมย์มาเชียร์กันเยอะๆครับ ฟุตบอลรายการนี้นั้นเป็นการเปิดศักราชใหม่นะครับของการถ่ายทอดสดในปีนี้ของไทยรัฐทีวีครับกับรายการ Toyota แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ
เชียร์บุรีรัมย์นะครับย้ำอีกครั้งให้ป้องกันแชมป์ให้ได้สองสมัยติดนะครับในการเจอกับล้านช้างยูไนเต็ดไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
คู่นี้จบเก้าสิบนาทีนะครับถ้าเกิดว่าสกอร์รวมเท่ากันจะต้องยิงจุดโทษนะครับ
ในการตัดสินไม่มีการต่อเวลาพิเศษนะครับต้องเชียร์บุรีรำให้ชนะ
ด้วยรอยต่อมากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับ